คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องราวของศิลปิน
ยังอยู่กันที่เรื่องราวของศิลปินนะคะสำหรับพี่เสกโลโซ
เราเจอตัวคนสนิทคนใกล้ชิดและคนที่ดูแลพี่เสกโลโซ

ก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตอาการป่วยกันสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็พี่เทดดี้บอกด้วยว่าตอนนี้รับงานคอนเสิร์ตน้อยลง
โดยพี่เสกฝากบอกแฟนและคนจัดงานว่า
ช่วงนี้จะขึ้นโชว์น้อยหน่อยได้แค่เดือนละสี่คอนเสิร์ตเท่านั้น
และจะไม่พูดเยอะเน้นโชว์เต็มที่เพราะนอนดึกไม่ได้

ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ว่ายังมีอาการป่วยอยู่
แล้วอยากจะพักผ่อนรักษาตัวเองให้แข็งแรง
ที่สำคัญค่ะทำเพลงไว้เป็นสิบด้วย
เตรียมที่จะปล่อยออกมาเอาใจแฟนให้หายคิดถึงค่ะ
ตอนที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
แกตอนนี้มีสต๊อกเพลงอยู่สิบกว่าเพลง

แกจะมีแบบว่ามีอารมณ์

เออต้องเพราะว่าการทำเพลงเนี่ยต้องใช้อารมณ์ฮะ
เสกไม่ให้รับเยอะครับเพราะว่าแกต้องรักษาตัวก่อน
เพราะว่าอาการไบโพล่าเนี่ยถ้ารับเยอะเนี่ยมันจะโหม
ทำให้สุขภาพของเขาจะซุดโทรม
ทำให้แบบว่าเดี๋ยวพักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัด

ถ้าเผื่อกินยาแล้วไม่ไม่พักผ่อนตามที่หมอบอกเนี่ยก็จะไม่

เดือนนึงเนี่ยตอนนี้รับแค่สี่ห้างานเอง

พี่เสกตอนนี้โดยรวมดีขึ้นไหมคะแบบ

ดีขึ้นแต่ว่าแกก็ยังไม่พูดเยอะนะ
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่ไปเล่นด้วยกันมาเนี่ย
แกก็จะพูดน้อยแต่ว่ามันเหมือนเดิม

แต่อยากจะเน้นร้องเพลงให้แฟนได้หายคิดถึง

ตอนนี้เดือนหนึ่งก็จะมีโชว์คอนเสิร์ตอยู่สี่ครั้ง

ตามกันได้พร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ของพี่เสกด้วย
เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนจะรอแป๊บเดียวให้พี่เสกพักกันแป๊บหนึ่งเรา